ผมแอบตามป๊าไปดูคู่ต่อสู้ของน้องคิงซ้อมมา
แล้วคู่ต่อสู้คนเนี้ยนะ

แต่สิ่งที่เราควรกังวลตอนนี้
คือไอ้คู่ต่อสู้คนที่แล้วเนี่ย เราก็ว่าน่ากลัวแล้วใช่ไหม
แต่ไอ้คนเนี้ยน่ากลัวยิ่งกว่า
หมัดนะ หนัก

แล้วตอนที่ซ้อมกันน่ะ

ผู้ชายคนนั้นน็อกไปเลย